คุณผู้ชมมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าคือไม่มีอะไรจะขโมยกันแล้วใช่ไหม

ยังดิบอยู่คุณขโมยไปนะคะ
ไปดูภาพกันหน่อยภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
คือคุณแม่ค้าพ่อค้าบอกว่าสุดจะทนทนสุดแล้วไม่เอาแล้วนะคะ
เพราะอะไรนี่ไม่ใช่ครั้งแรกคุณผู้ชมดูพฤติกรรมนะ

ครับหลาย ครั้งนะ ก่อนหน้านี้โดนมาแล้วเขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว

เนี่ยปั่นจักรยานมาค่ะขโมยเลยค่ะ
นี่คือทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยววัตถุดิบต่าง
ที่เขาเตรียมจะเอาไปขายก๋วยเตี๋ยวคุณ
คือเขาไปสั่งมาจากร้านค้าส่งนึกออกไหม

ใช่ดูนะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีสำเร็จไหมสำเร็จค่ะ

เพราะว่ามันคล้องเห็นไหม แม้จะแกะ มันคล้องไว้
แม้จะแกะได้แต่ก็แกะได้
ไม่เกินความพยายามของหัวขโมยรายนี้จริง
คุณดูไหมสุดท้าย
อันตฐานหายไปแบบนี้ค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ

ภายในซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าเขตทุ่งครุค่ะ
ขโมยไปแล้วเอาไปเลยนะคะดื้อแบบนี้
เราก็ไปคุยกับเจ้าของร้านคุณธนพลทัศนอาชา
เจ้าของร้านบอกว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ
จะออกมาเอาวัตถุดิบสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไว้

คือทางร้านจะมาส่งทุกเช้าสักประมาณแปดโมง
แต่กลับไม่มีของมาส่งก็เลยโทรไปทวงถามทางเจ้าของร้านร้านส่ง
ตอนเช้าก็งงเอ๊ะทำไมวันนี้ร้านส่งเส้นก๋วยเตี๋ยว

เขาจะเอาอะไรไปทำวัตถุดิบขายก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยโทรไปทวงถามเลยเอ๊ะได้มาส่งของหรือเปล่า

ครับคุณธนพลก็เลยสงสัยเอ๊ะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ถูกขโมยไปแล้วอีกหรือเปล่า
เพราะว่าหายมาแล้วสักประมาณหกครั้ง
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
พบว่าเฮ้ยถูกขโมยไปจริง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ขโมยเนี่ยขโมยไว้กินเองหรือเปล่า
หรือขโมยเอาไปขายต่อหรือยังไงไม่รู้
เจ้าของร้านบอกว่าหากขโมยไปทำกินเองเนี่ย
ก็อยู่ได้เป็นสัปดาห์เลยนะเพราะของเขาเยอะมาก

แต่ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็น่าจะบอกกันดีได้ไหม
จะทำให้กินไม่ต้องมาขโมยให้ลำบงลำบากแบบนี้
เพราะคนอื่นเขาจะเดือดร้อนด้วย
คุณขโมยไปคุณได้กินคนเดียวแต่ลูกค้าของคุณที่ร้านของคุณธนพล
เขาไม่ได้กินไง พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องหาเช้ากินค่ำอีกเนอะ
คุณผู้ชมเช้า

เราก็เลยโทรไปถามทางร้านว่า
วันนี้มาส่งเส้นไหมเขาบอกมานะลูกน้องเขายืนยันว่ามามาส่ง
เราก็เลยลองเปิดกล้องดู ก็เลยเห็นว่าเส้นหายมีมีคนมาหยิบไป
คือมันก็เกิดขึ้นหลายครั้ง ใช่ครับหลายครั้งแล้วประมาณห้าหกครั้งได้
นี่เป็นสาเหตุที่เราติดกล้อง ใช่ครับก็คือครั้งก่อนหน้าเราไม่ไม่ได้ติดนะเราก็
เลยลองติดดูคืออยากเห็นนะอยากรู้สาเหตุมันขำไม่ลงนะ
คือมันก็ทำมาหากินอะใช่ไหมคือเล็กน้อยอย่างนี้เอามามาเอา

โอ้แต่ถ้าเจอหลายครั้งก็ไม่ตลกนะหกครั้งแล้วเนี่ย
เออตลกไม่ค่อยออกเหมือนกันนะคะ

ค่ะสนทุ่งครุไปแจ้งความมาไว้แล้วนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือคุณธนพลบอกว่าน่าจะเป็นคนในระแวกนั้นแหละ

ขอบคุณกล้องวงจรปิดด้วยที่ช่วยจับภาพแล้วก็จับคนร้ายได้นะคะ
เช้าแบบนี้อย่างที่เขาบอกค่ะว่าถ้าหิวเนี่ย

จะได้อุ่นท้องอิ่มท้องด้วยไม่ได้เอาแต่ เส้นไปแบบนี้ ครับ